ค่ะเอามาต่อกันที่เรื่องของเจ๊หงพิษ บูค่ะคือ ต้องเรียกแบบนี้เพราะว่าถ้าเรียกแบบนี้หลายคนก็จะคุ้นชินนะคะ ฮะ โอ้
เนื่องจากว่าเธอเคยมีประเด็นเรื่องของเอาพิษบูไปเลี้ยงในคอนโดมิเนียมเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็รอบนี้เนี่ยมีประเด็นขึ้นมาเพราะว่าเธอเอารูปปั้นนะท้าวเวสสุวรรณไปทุบศีรษะแม่จนได้รับบาดเจ็บ
เนื่องจากแม่เนี่ยจะตีพิษบูที่เธอเลี้ยงนะคะล่าสุดเนี่ยก็มีเรื่องนี้ออกมานะคะ
ซึ่งนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมย่านรังสิตเนี่ยก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเจ๊หงมีอาการคุ้มคลั่งค่ะ
เธอไปดื่มเหล้าขาวแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับแม่ไม่พอใจ
เพราะว่าแม่เนี่ยต่อว่าที่เธอไปดื่มเหล้าไปเสพยานะคะ
แม่ก็ตบหน้าเจ๊หงแล้วสุนัขพิษบูมันกระโดดกัดแม่
เอารูปปูนปั้นทาเวสุวรรณใหญ่นั้นหน้าตักยี่สิบนิ้วค่ะ
ทุบไปที่แม่จนแม่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็โยนรูปปูนปั้นลงมาที่ลานจอดรถแตกละเอียดค่ะ
ลูกบ้านบางคนเนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูลบอกว่าที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
เพราะว่าเจ๊หงไม่พอใจที่แม่บังคับให้กินยา
แล้วก่อนหน้านี้เธอเคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแต่ว่าไม่ได้กินยาต่อเนื่อง
แต่อย่างที่รู้กันนะคะเจ๊หงเนี่ยตกลงมา
เจ๊หงเป็นคนที่รักสุนัขมากใครแตะไม่ได้เลย
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็คงเข้าใจว่าแม่จะตีสุนัข
ก็เลยบอกว่าถ้าทำน้องสุริยะคือพิษบู ชื่อ สุริยะอ๋อ อ๋ออ๋อครับ
ถ้าทำน้องสุริยะเนี่ยทำหนูดีกว่า
แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
ที่พี่ถามแม่นะว่าน้องทำไมถึงทำร้ายแม่
แม่ก็บอกว่าน้องแม่ดุน้องเรื่องกินยา
ก็น่าจะไปกินยารักษาอาการเพราะน้องไม่ค่อยยอมกินยา

แต่เรื่องก่อนนั้นว่าเขาเถียงอะไรกันเราไม่รู้

ก็คือว่าความรักเจ้าของน้องก็เข้าไปช่วย
คงกระโจนใส่แม่แม่ก็เลยหันไปตีหมา

เขาก็เลยเอาอะไรทุบข้างหลังแม่แม่ไม่เห็น
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะก็
ลูกบ้านคอนโดเขาก็พาแม่ของเจ๊หงไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลก็ให้รับตัวกลับไปที่บ้านก่อน
ยังไม่ให้มาอยู่ที่คอนโดเพราะเดี๋ยวกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย

ก็จะส่งทีมสหวิชาชีพนักสังคมสงเคราะห์
ไปพูดคุยกับแม่เพื่อให้ยินยอม

ส่วนเจ๊หงเนี่ยนะคะตำรวจควบคุมตัวไปสองวัน
ก็ปล่อยตัวกลับมาอยู่ชั้นเก้าเหมือนเดิมค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็ลูกบ้านคอนโดที่เจ๊หงไว้ใจเนี่ย
ประมาณสองสามคนก็ไปเกลี้ยกล่อมให้ยอมลงมาข้างล่าง
ซึ่งเจ๊หงก็บอกยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วบอกว่าที่ทำร้ายแม่เพราะเมาเหล้าไม่ใช่เพราะเสพยา
แล้วแม่ก็ต่อว่าเรื่องสุนัขก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ตบหน้าเขาเป็นรอยเล็บโมโหก็เลยเอาค้อนทุบหัวแม่ไปสองสามครั้งค่ะ
ส่วนรูปปูนปั้นท้าเวสุวรรณเนี่ยเธออ้างว่าแม่จะหยิบมาทุ่มใส่เธอ
ก็เลยยื้อแย่งกันเธอก็เลยโยนรูปปูนปั้นลงมาข้างล่าง
หงบอกว่าอยากขอโทษแม่แล้วอยากขอโทษลูกบ้านคอนโด
ที่ทำให้ทุกคนหวาดภาวะกับพฤติกรรมของเธอค่ะ
ตอนหนึ่งเธอก็ยอมรับด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคไบโพล่า
ถ้าจะพาตัวไปรักษาก็พร้อมยินดีร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ในอำเภอเมืองปฐุมธานีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปฐุมธานี
ตำรวจด้วยค่ะตำรวจสพปากคลองรังสิตแล้วก็กู้ภัย
วันนี้ก็มาที่คอนโดค่ะมารับตัวเจ๊หง
เพื่อที่จะพาไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะ
เนี่ยค่ะก็สรุปว่าไปรักษาตัวต่อแล้วนะคะ